ไปภาคเหนือกันนะไปที่จังหวัดลำปางคุณช่วงนี้ลำปางหนาวแหละ
แต่ที่จะพาไปจะพาไปขอโชคขอลาบกับกล้วยแปลกต้นนี้
โถคุณแปลกยังไงเราก็เล่ากันมาหลายแบบแล้วนะ
ที่ปลูกเอาไว้ที่บริเวณบ้านพักเลขที่สิบ
หมู่สิบสามบ้านนางแลตำบลปงยางคก

อะไร ชี้อะไร โอ้
นี่มัน นี่มันสาม ทำไม

ได้ไหม ไม่ได้

แล้วแล้วหนึ่งปีอะ มีกี่วันนะ

ความแปลกของกล้วยนี้เนี่ยนะคะก็คือ
เครือมันเนี่ยโผล่ออกมากลางลำต้นแบบนี้
นายพนมหม้อขมูลเจ้าของบ้านเล่าให้ฟังนะ
บอกว่าปลูกกล้วยนี้ไว้เกือบปีแล้ว
แต่ก็เพิ่งจะเห็นว่าออกเครือออกมา
มากลางลำต้นแบบนี้เลยเมื่อสองวันก่อน
ทีนี้พอเพื่อนบ้านชาวบ้านรู้ข่าวโอ้โหมาดูกันเต็มไปหมดเลย
มาขอดูเพราะว่าจะไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคขอโชคขอลาบกันนั่นแหละ
คุณพนมคนนี้นะเขาก็เชื่อว่ากล้วยต้นนี้น่าจะนำโชคลาภมาให้
เขาก็เลยบอกเอาอย่างนี้เอาบ้านเลขที่ไปไหม
บ้านเลขที่เขาก็บอกไปแล้วว่าบ้านเลขที่เท่าไหร่หมูเท่าไหร่
ก็บางคนก็ไปซื้อหาลอตเตอรี่เสี่ยงโชคเสี่ยงลาบในกลางเดือนนี้นี่แหละ
บางคนก็บอกว่าฉันขอนับ

นับนับนับสามร้อยหกสิบห้าวันพอดี
เดี๋ยวก่อนมันไม่ได้ถึงปีมันเป็นปลีกล้วย
ขยี้อะน้องใบตองคุณก็รู้ว่าของผมมันไม่ฮาคุณก็ชอบข
เผื่อมันจะฮา ไม่ฮาแต่ได้ความพยายาม
แล้วแต่ ก็แล้วแต่เหมือนกันอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
เล่าสู่กันฟังนะจ๊ะจ้า
กล้วยแปลกมันมีเยอะ เวลาเราเล่าถึงเรื่องกล้วยหลัง ค่ะ
เรารู้สึกชักจะไม่ ค่อยแปลกแล้วนะ เราเห็นบ่อยไง ไม่แปลกธรรมดาไปแล้ว ค่ะ